อร่อยจริงรายจริงนะสำหรับใครที่ชอบเคี้ยวกรุบกรุบกรับกรับนะคะนี่แหละ
อำเภอเมืองชัยนาฏติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคุณบรรยากาศก็ดีอยู่
มีลูกค้าทยอยกันมาตลอดเลยนะคะซึ่งลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเดินทางมาเพื่อ

หมูตุ๋นแล้วก็กระดูกอ่อนตุ๋นคุณดูสิ

สดน้ำร้อนนะอากาศตอนนี้เย็นแม่มันเข้ากันจริง
เนื่องจากว่ากระดูกหมูแล้วก็ทั้งหมูหมูอ่อนหมูตุ๋นค่ะ
นุ่มทั้งมันเคี้ยวกรุบกรอบ

เนื้อมันนั้นละลาย ไปเลย เออประกอบกันทั้งสองอย่างค่ะ ยุ่ยใช่ไหม
ทางร้านเจ๊อึ่งริมน้ำก็เลยนำมารังสรรค์เป็นเมนูได้หลากหลายเลย
ก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดกระเพราก็มี
ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ดองก็มา
ราดหน้าและผัดซีอิ๊วเปิดขายมาแล้วกว่าเก้าปีเลยทีเดียวค่ะ
มีลูกค้าทั้งขาจรแล้วก็ขาประจำแวะเวียนกันมาลองชิมกันตลอดเลย
ประกอบกับบรรยากาศของร้านอย่างที่ฉันบอกไปคุณอยู่ติดริมน้ำไงอากาศดี
นั่งกันไปก็เพลินอะเนาะ
กะจะกินสักชามกลายเป็นเพิ่มสองชามสามชามก็ว่ากันไป

เจ้าของร้านเจ๊อึ่งนะชื่อจริงเขาเพราะนะ
คุณซียากรบัวเงินอายุห้าสิบหกปี
อึ่งบอกว่าหมูตุ๋นแล้วก็กระดูกอ่อนตุ๋นเนี่ย

เนื่องจากว่ามีกรรมวิธีการทำที่เอาใจใส่

ดูก่อนตัวไหนน่ารักสดใสเอาตัวนั้นเลย

เลือกกระดูกอ่อนเพื่อนำมาทำการตุ๋นค่ะ
ใช้ไฟอ่อนแล้วก็ไฟแรงตามลำดับด้วย
เพื่อให้เนื้อหมูแล้วก็กระดูกอ่อนออกมานุ่มเคี้ยวง่าย
โดยเฉพาะเครื่องเทศแล้วก็ส่วนผสมต่างค่ะ

ตั้งแต่ตีสี่ของทุกวันใช้เวลาไปห้าชั่วโมง
ก็จะพร้อมขายประมาณเก้าโมงเช้าของทุกวันเลย

ลูกค้าเขาก็การันตีกันมาเป็นเสียงเดียวกันอยู่เหมือนกันค่ะ

ก็มีแต่เมนูตุ๋นต้ม
หลังมาลูกค้าบอกว่าเอ๊ะเสียดายนะ
ตุ๋นจะต้มอย่างเดียวเพราะว่าเมนูเขาอร่อย
เอาไปเปลี่ยนแปลงเป็นกรรมวิธีอื่นบ้าง
อย่างปกติดิฉันชอบกินข้าวผัดกะเพรา

ก็ลองไปหาทานกันได้นะคุณค่ะนั่งกันสบาย
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงสิบห้ายาวกันเลยทั้งวัน
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากโดนตุ๋นไปกินเลย
ร้านหมูตุ๋นเจ๊อึ่งที่นี่แหละค่ะ
รับประกันว่าอร่อยเด็ดแน่นอนนะคะ
และถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปจังหวัดเชียงใหม่
ก็ขอแนะนำอีกร้านหนึ่งเป็นร้านหมูย่างรสเด็ดเขาบอกว่ามันเด็ดมากจริงขายมาสามสิบกว่าปี แล้วคุณขายดีขนาดที่ว่าสามชั่วโมงหมดเรียบนี่ ร้านนี้ เลย อดกินสิ เออ คือถ้าไปช้าอดกิน
คุณขายดีมากหมูย่างเฮ่งยี่ห้อหัวล้าน

นายเฮงเฮงด่านซีริวัยหกสิบสองปี

ขายหมูย่างคู่กับเมืองเชียงใหม่มานาน สามสิบสอง ปีแล้วค่ะ
นมหมูไส้หมูแล้วก็เครื่องในต่างด้วย
โดยจะมีการนำไปหมักด้วยสูตรลับที่คิดค้นขึ้นเอง

เราไปถามก็ไม่บอกเพราะอยากให้ลองไปกินดูนะคะ
ขายวันละเกือบห้าร้อยกิโลกรัมนะคุณ

แต่ละวันก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันไม่ขาดสายเลย
จนขายหมดภายในเวลาอย่างที่บอกสามชั่วโมง

ขายดิบขายดีขายหมูสุกด้วย
เออลองกินกันดูนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณลุงเฮงยังบอกด้วยอารมณ์ขัน

บอกว่าชื่อที่มาของร้านหมูย่างหัวล้านเนี่ย
เป็นความคิดที่จะสร้างเป็นจุดขาย
เพราะว่าก็ลุงหัวล้านลุงบอกแบบนี้

ลุงใส่หมวกอยู่ไม่ต้องถอด
คือเห็นตัวเองนี่แหละเป็นจุดขาย
ก็เลยนำมาเรียกลูกค้านั่นเองนะคะ
ไปฟังเสียงลุงเฮงกันหน่อยจ้า

มาขายใหม่นี่ลุงจะขายกับข้าวก่อนนะ
แล้วขายมันความคิดคือมันอะไรให้มันขำหน่อย
ให้มันแหวกแนวชาวบ้านเขาหน่อยลุงก็เลยอย่างนี้

ก็เลยเอาหัวล้านนี่แหละเป็นจุดขาย
ใครอยากชิมหมูย่างรสเด็ด

ร้านเปิดขายตั้งแต่สิบห้านาฬิกา
บอกแล้วว่าขายเพียงแค่สามชั่วโมงหมดเท่านั้น
ใครไปช้าก็หมดอดกินหมูย่างนะจ๊ะ
ปกติแล้วคุณลุงเขาจะขายถึงประมาณหกโมงครึ่ง
แต่ว่าแล้วแต่วันค่ะบางวันก็ขายดีมาก

ถ้าไปเชียงใหม่ไปลองเลยจ้ะ

เอามาห้าร้อยกิโลกรัมเอามาเยอะอยู่แต่ว่าเขาขายดีจริง
อันนี้ของคุณทางเหนือดิฉันพาลงใต้กันบ้างดีกว่า
ฉันก็ไม่คุ้นปากเหมือนกันแต่พอจะเคยได้ยินกันอยู่บ้าง
เขาบอกว่าถ้าไม่เป็นงานพิเศษจริงเนี่ย
ไม่ได้กินนะเมนูนี้ไม่เชื่อไปดูกันค่ะ
โอ้โห เขาบอกว่าร่ออย่างแรกเมนูนี้นะคะ

กลุ่มแม่บ้านชาวตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลากว่า ยี่สิบ คนค่ะ
กำลังช่วยกันฝึกทำเมนูดาซินดาแกค่ะ

เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวไทยมุสลิมในภาคใต้
แล้วก็เป็นเมนูรองจากเมนูข้าวยำ
เชื่อว่าหลายคนคงเคยกินกันแล้วสำหรับข้าวยำนะครับ
ก็เป็นอาหารเช้าจะมีการวางขายตามร้านแต่อ่อน

แล้วก็ยังเป็นเมนูหลักในการจัดเลี้ยงแขก

ในวันเทศกาลสำคัญทางศาสนานั่นเองค่ะ
นาซิดาแกค่ะมีหลากหลายความหมายเลย
หมายถึงข้าวสำหรับคนอนาถา

เพราะว่าส่วนประกอบสำคัญของเมนูนี้ค่ะ
เขาบอกว่าคนมีรายได้น้อยก็ทำกินกันได้สบายเลย

ส่วนอีกความหมายหนึ่งก็คือข้าวของคนต่างถิ่นนั่นเอง

เป็นผู้นำมาเผยแพร่การทำง่ายคุณมีสองขั้นตอน
ขั้นตอนทำข้าวแล้วก็ทำแกงนั่นเอง
นาซี่ดาแกค่ะเป็นข้าวมันชนิดนึงคล้ายกับข้าวมันแกงไก่
หรือว่าแกงเนื้อที่เห็นแถวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ตรงที่เครื่องเทศเนี่ยประโคมใส่กันเข้าไปเลย

แล้วก็มีโรยหน้าด้วยซามา
ก่อนจะราดแกงกับซามาก็คือเครื่องปรุงนั่นเองค่ะ
เกรงว่าเมนูนี้อาจจะศูนย์หายไป
เพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ไม่ค่อยได้รับประทานกัน
ไม่รู้จักชอบรับประทาน
แต่ว่ายังไงล่ะทำไม่เป็นกินอย่างเดียว

เพราะฉะนั้นค่ะวิทยาลัยชุมชนยาลาก็เลยเปิดอบรมดีกว่า
เป็นหลักสูตรระยะสั้นให้กับกลุ่มแม่บ้านที่สนใจ
อบรมกันชิวคุณคะสองวันสามวันพอ
โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะมาฟรี
เป็นการสืบทอดเมนูพื้นบ้านเมนูนี้
ให้อยู่คู่กับชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ภาคใต้ตลอดไปเลย

เป็นการอนุรักษ์อนุรักษ์แบบอาหารโบราณของทางภาคใต้ด้วย
ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยได้รู้จักกันด้วยโอ้โหคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากเลยว่าเราสองคนจิตใจทำด้วยอะไร
หิวทุกเมนู ใช่แล้วแล้วก็มีคนบอกว่าต้องเอาน้ำมะพร้าวมากินรองท้องก่อน
แต่ปกติคุณเชอรี่ไม่ลองท้อง ดิฉันกินจริง
กินเอาอิ่มนะคะเอาล่ะได้เวลาไปหาอะไรอร่อยทานกันแล้ว
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์มาทักทายพูดคุยกันวันนี้
ขอบคุณคุณเชอรี่ด้วยนะคะมาร่วมสร้างสีสันกับเราในวันนี้นะคะ
ปิดท้ายกันไปค่ะกับภาพบรรยากาศความสวยสดงดงามของดอกกระเจียวยักษ์ในจังหวัดพิจิตร
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ